สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะโอ้โหคุณเช้าคุณอยู่หลายวันมากนะ๒วันติดนะแองจี้สวัสดีหรือยังหัวหล่อนใส่อะไร
วันนี้ใส่มงกุฎดูสิสวัสดีค่ะ
ติดตามรับชมข่าวที่มีสาระกับถามสามพิธีกรสุดแซ่บนะคะ
ขยิบตาเสียงปลอมมากนะครับ ปกติเขาเสียงเสียงสองก็ปลอม
ถ้าสมมุติคุณจะสะกดคำว่าปลอมให้ดูข่าวใส่ไข่ทุกเย็น
มันจะมีวิธีการปลอมต่าง หลายๆรูปแบบ หลาย ๆ รูปแบบ
แล้วคุณก็เอาสติสัมปัชญะในการเห็นแองจี้ปลอมไประวังรอบตัว
กับสังคมที่น่ากลัวสังคมนี้ก็คือแองจี้คือตัวแทน นะครับผม

ดูการปลอมของแองจี้แล้วจะรู้ว่า คนน่ากลัวกว่าผี
มีอะไรจะชี้แจงไหมคะว่าคุณปลอมหรือเปล่า

ใครคะ อยู่ใกล้ใครก็คนนั้นแหละค่ะ อีบ้า พี่ชายถ่ายทอดมันแบบ ออส โมซิสมาเองคุณแม่ ใน ที่สุด อ๋อมันซึมซึมมา เธอเนี่ยไปกระตุกหางมันแหวงกัด มันแหวงอย่าบอกว่าอย่าอย่าไปทำให้มันเบยมันมันสู้เราได้หมดเลย
ของพี่มดดำนี่เขาไม่ปลอมเขาเป็นแค่งานเหมือน
งานมิลเลอร์ เกรดอะไร

มาดูข่าวแรกนะคะคือราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่พระราชบัญญัติโทษข่มขืนกระทำชำเลาว่า

เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชบัญญัติ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา
ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั้นระบุว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหขออภัยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสิน
มหาวชิลาลงกรพระวชิลาเกล้าเจ้าอยู่หัว
มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าให้ประกาศว่า
โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา

โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ทำหน้าที่รัฐสภาโดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำชำเรา

ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นมาตราหนึ่ง
แห่งประมวลกฎหมายอาญากระทำชำราว
หมายความว่ากระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำ
โดยการใช้อวัยวเพศของผู้กระทำล่วงล้ำอวัยวเพศ
ทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่น
ซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นวัยเพศอย่างเดียว
อันนี้ละเอียดเลยเพราะไม่งั้นจะไม่ งั้นจะแบบบิดได้คือเอาง่ายๆคือดู แล้วคือ
มันเปลี่ยนไปได้สองอย่างเมื่อก่อนเฉพาะชายหญิง
อันนี้เขากำลังจะมีนิ่งว่าชายชาย
คุมเลยเมื่อก่อนจะหลุดกันได้
เพราะว่าคำนี้เพราะไม่ครอบคลุมเนี่ยนะฮะ
มาตราสี่นั้นให้ยกเลิกข้อความในมาตรา
เจ็ดหก แห่งประมวลกฎหมายอาญาซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม ครับ

ประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบหก พศ สองพันห้า

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
โดยใช้กำลังทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ต้องโทษระวังจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ แปดหมื่น ถึง สี่แสน บาท ครับ
จำคุกตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง ยี่สิบ ปี
และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง สี่แสน บาท
ถ้าการกระทำความผิดตามวักหนึ่ง
โดยกระทำโดยมีอาวุธปืนหรือว่าใช้วัตถุระเบิด
หรือใช้อาวุธโดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกัน

กระทำกับชายในลักษณะเดียวกัน
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง สี่แสน บาท

คือเมื่อก่อนค่าปรับอยู่ที่หลักพันหลักหมื่น เราเห็นฮะว่าดูตอใช่ดูแบบ
ก็เลยไม่กลัวกันไง มันหลักแสนแล้ว

อันนี้คือตั้งแต่นี่เลยค่ะเนี่ยสามแสน

ส่วนมาตราสองเจ็ดเจ็ดผู้ใดกระทำชำลาวหญิงที่

ต้องระวังโทษตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี

แม้เด็กคนนั้นจะยินยอม หรือไม่ยินยอม ก็ไม่ได้ไม่ได้
กฎหมายใหม่ครอบคลุมอย่างหนักแล้วนะฮะว่า
ยินยอมหรือไม่ยินยอมเนี่ยมีค่า
อันนี้ไม่เกินสิบห้าปีแต่สำหรับที่ไม่เกินสิบสามปี
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่เจ็ดปีถึงยี่สิบปี
ปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สี่แสน บาท
หรือจำคุกตลอดชีวิต
ถ้าหากว่าผู้ใดมีอาวุธปืนกระทำโดยมีอาวุธปืนมีวัตถุระเบิด
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี
และปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สี่แสน บาท

หากใช้อาวุธโทรมหญิงโทรมเด็กหญิงหรือเด็กชาย
ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต
ครับ รวมไปถึงเซ็กทอยด้วยนะฮะด้วยด้วยที่จะเอา

พวก sex toy ทั้งหลายเนี่ยมันมีรวมรวม ไปด้วย รวมอยู่ในนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อาวุธอย่างเดียวนะฮะคือ เซ็กทอย

เพราะนางเป็นคนแบบว่าเริ่มต้น
เริ่มต้นเกี่ยวกับว่าข่มขืนเท่ากับ

คุณปนัดดาฮะดรปนัดดาสวัสดี ค่ะ
มาเป็นทีมงานใหม่เหรอฮะ ทีมงานใหม่ค่ะ

แล้วคำถามคือเซ็กทอยเกี่ยวมันไม่เกี่ยว

อย่างอื่นเข้าไป เข้าไปข้างในไปล่วงละเมิดเนี่ยเขาก็จะถือเป็น
การใช้อย่างอื่นในในในเธอ

อะไรกระทำความผิดอย่างอื่นแทนแต่โทษเทียบเท่าข่มขืนค่ะ

ไม่ใช่อวัยวะเฉยแล้วคราวนี้อุปกรณ์ด้วยโดนหมด

อันนี้คือมานั่งตรงนี้แองจี้หวั่นไหวไหม
ไม่ค่ะเพราะวันนี้พี่ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเลย

แล้วก็เรียกร้องเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว

ยังยังเขาบอกว่านอกจากนี้นะคะ
ถ้าการกระทำความผิดผิดเป็นเหตุ

ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง สี่แสน บาท

ถ้าหากถึงแก่ความตายระวังโทษประหารชีวิต

คนก็ถกเถียงกันในโซเชียลเยอะ ว่า ว่า

เอาก็นี่ไง ต้องประหารไง ก็ทุกวัน เอ่อ
ทุกวันนี้อย่างเกมวันชัยก็ยังไม่โดนประหารค่ะ เออ

ค่ะเพียงแต่ว่าโทษอยู่ที่ประหารชีวิต

แต่กว่าที่จะมีการพิพากษาว่า

ก็คือสมมุติว่าถ้าศาลชั้นต้นพิพากษา
ในการประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต

ก็ต้องไล่ไปตาม ครับ ก็ต้องไป step ไป step นี่เมื่อกี้เราถึงเพศอวัยวะเพศ

นะฮะ ผู้ใดกระทำเพื่อสนองความใคร่ของตนโดยการใช้อวัยวะเพศของตนล่วงล้ำอวัยวะเพศทวารหนักหรือช่องปากของศพ โดนต้องระวังทุกระวังโทษจำ
คุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ

ไม่ใช่แบบเห็นเป็นศพแล้วเออ ไม่ได้ว่าไม่มีความผิดไม่มีชีวิตแล้ว
คุณบุ๋มคะแล้วอันนี้มีมีแบบว่าพออยู่ไปนานๆแล้วได้อภัยโทษไหม
เมื่อปี ห้าแปด ที่เราได้มีการต่อสู้และรวบรวมรายชื่อค่ะ
ขอยกเลิกอภัยโทษกับนักโทษห้าประเภทไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตั้งแต่ปีห้าแปดค่ะนั่นก็คือนักโทษ มาตลอด
ใช่ค่ะและโทษที่ข่มขืนแล้วฆ่า
นักโทษที่ข่มขืนคนในสันดานนะคะพ่อข่มขืนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะ แล้วก็ข่มขืนโดยใช้อาวุธร้ายแรงนะคะ
แล้วก็ประเภทข่มขืนเยาวชน แล้วก็ข่มขืนซ้ำ
ห้า ประเภทจะไม่มีการอภัยโทษตั้งแต่ปี ห้าแปด เป็นต้นมาค่ะ
คุณฟังดีห้าประเภทที่เมื่อกี้คุณคุณคุณบุ๋มอธิบาย
หนึ่งเราสลดทุกครั้งที่ได้ยินพ่อข่มขืนลูกตัวเอง
ต่อไปนี้คือไม่มีการอภัยนั่นคือการประหาร

ใช่ค่ะ จำคุกตลอด ชีวิตเหลือเหลือค่าจำทั้งจำ ทั้งปรับ

แต่เพียงแต่ว่าจะไม่มีการลดจำนวนปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ก็คือใช้จำนวนปีในการเยียวยาเด็กมากกว่า

ตัวบทโทษกฎหมายใหม่ที่ออกมาเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้นะคะ
มีผลก็คือว่าถ้าเป็นพ่อข่มขืนลูก
จะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าเพิ่มโทษไปอีก อ๋อ

รวมถึงชายรักชายทั้งหมด
คุณก็ดู กฎหมายค่อนข้างจะครอบคลุมไหมครั้งนี้ ค่ะ
ครอบคลุมทันสมัยมากขึ้นลงละเอียดมากขึ้น
ทันสมัยมากขึ้นในกรณีที่จะบอกว่า

ก็จะมีการเพิ่มโทษเศษหนึ่งส่วนสาม

แต่ก่อนเวลาบุ๋มฟ้องบุ๋มต้องฟ้องแยก

ซึ่งบุ๋มต้องไปสู้กันหลายครั้ง
แต่คราวนี้ครอบคลุมทีเดียวแล้วฟ้องทีเดียวรวดเลย
มันจะทำให้คนที่จะทำผิดเนี่ยหวัดกลัวมากขึ้น

โดยสันดาน เพราะว่าจริง ๆ แล้วกฎหมายมันก็แค่ปลายเหตุ ฮะ
ข่มขืนเขาบอกประเทศไทยของเราเนี่ย
มีการข่มขืนเนี่ยคุณจะเชื่อไหมว่ามีทุกวัน
มีทุกวันพี่แต่อยู่ที่ว่าปัญหาคือ
บางทีแม่ก็อย่างข่าวซะส่วนใหญ่เห็นไหมแม่รู้เห็นเป็นใจ
โดยเฉพาะทุกวันนี้มันจะมีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงกันอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าปัญหาอย่างนี้มันจะมี
คุณบุ๋มอยากจะบอกกับประชาชนว่ายังไงณวันนี้
คืออยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วในปัญหาตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่อยากจะ ให้สังคนในสังคมทุกคนช่วยกันแก้ค่ะ แล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตา บางครั้งเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องของคนข้างบ้าน แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาสังคมที่เป็นแผลเป็นสำหรับคนที่โดนอย่างครั้งยิ่งใหญ่อะนะคะ แล้ว ก็เขาจะเป็นแผลเป็นในหัวใจเอืม ขาตลอดชีวิต ดังนั้น
สิ่งที่บุ๋มทำต่อจากต่อยอดจากกฎหมายที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยบุ๋มว่าบุ๋มจะ สู้ในเรื่องของการสู้ของคดีความเพราะว่าคนที่โดนแล้วเนี่ยเขาไม่ควรต้องมานั่งต่อสู้อะไรอีกอะ เขาไม่ควรจะต้องมาตั้ง นั่งหา ทนายมานั่งตากหน้าเจอเจอผู้คนมากมายอะไร ขนาดนี้ดังนั้นมันคือขั้นตอนแค่เบื้องต้นเท่านั้นที่ในการต่อสูอืม ต้อง ไปตากหน้า อืมอืม ครับ้แต่หลัง จากนี้เป็นต้นไปมันคือจิตสำนึกของคนใน สังคม มัน คืออะไรอีกหลายอย่าง อืมอะเดี๋ยวอยู่ให้ติดตามใช่เรื่อง จิตสำนึกโอเคเดี๋ยวอย่างนี้ ทั้งหมดคุณมารายการคุณจอมขวัญใช่ไหมฮะ โอ้โห มาตอบกัน ใช่ค่ะเดี๋ยว ครับ
เอาอย่างนี้ ราย ละเอียด รายละเอียด โอ้ยโล่งอกเลยฮะมาคุณจอมขวัญ
หลังรายการ อันนี้เป็นตัวอย่างยิง teaser น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ดิฉันเป็นแค่แฟนคลับคุณเชาๆ ค่ะไม่มีอะไร ค่ะ เช้า เช้าเอาล่ะฮะ
ต้องเป็นมากไม่ต้องเป็นมากก็ได้ครับผม นี่คุณมีแฟนใหม่หรือยังอะ

แล้วนางผอมลงนางหลวยขึ้น
นางผอมลงมีช่วงนางอ้วนกว่าจากนี้นางผอมเลย

ดาราหรือไม่ดารา ดาราเหรอ เพียบค่ะ ดาราก็มีไม่มีดาราก็มี

อยากได้ชื่อย่อ อยากจะเด็กกว่ากี่ปีอะครั้งเนี้ย
ไม่แล้วค่ะ ขอดูผู้ใหญ่ค่ะ แล้วเทรนเนอร์ก็ยังหุ้นกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะหุ้นกันอยู่ เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะยัง แฟนเก่าก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ก็ยังมีธุรกิจด้วยกันอยู่ กลายเป็นกัลยาณมิตรแล้ว happy กว่าเยอะค่ะ
แบบนี้ไป ดีเหมือนกันเนาะอย่างนี้เนาะ
คุณแม่น่าจะบอกตัวเองนะคะดีเหมือนกันเนี่ยเพราะคุณ
กับผู้ชายทุกคนที่คุณแม่เลิกคือจบไม่ดีสักคน
ไม่อาฆาตบาดแค้นก็ส่งคนไปจัดการ
ได้เลยเหรอ ส่งคนไปจัดการ

ไปฟังฉันเป็นยังกับมาเฟีย
แล้วเดี๋ยวนี้คือจากเมื่อก่อนเนอะเดี๋ยวนี้ต้องน่ากลัวไปอีกไง

หรือคุณแม่แบบเอาถึงตายนะ

คนขยันทำของใส่บ้านคุณแม่เหลือเกิน
คุณแม่ต้องเบาๆหน่อยต้องปราณีเขาบ้าง

อีกหนึ่งกรณีเนี่ยขอบคุณคุณบุ๋มคุณบุ๋มยังไม่ไปจะนั่งดูก่อนใช่ไหม
โอเค หรืออยากจะนั่งตรง

ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดฮะ
ภายในสถานีรถไฟราชบุรีออกมาเผยแพร่
เราไปชมคลิปนี้พร้อมกัน
มีการระบุข้อความว่านาทีชีวิตคุณดูดีนะฮะ
ถ้าพ่อไม่ช่วยไว้ลุงตายแน่
แน่ซึ่งเป็นภาพที่ในสถานีรถไฟเนี่ย
เข้าไปช่วยชายวัยประมาณหกสิบรายหนึ่งนะฮะ
จู่ก็ลุกเดินไปที่นั่งพักของผู้โดยสาร

ขณะที่รถไฟขบวนด่วนพิเศษเนี่ย

วิ่งมากำลังจะเข้าจอดเทียบท่า

ต่างร้อยตะโกนด้วยความตื่นเต้นตกใจ

แต่ชายวัยประมาณหกสิบเนี่ยรายนั้น
เขายืนงงหันไปหันมา

จะลงไปดูล้อรถไฟ

อยู่ดีแกก็บอกแกจะลงไปดูล้อรถไฟ
โดยในสถานีที่ยืนรับรถอยู่

แต่ขานะแล้วรถก็วิ่งมาพอดี ผลักชายคนนั้นออก ถูก ถ้าสมมติเขาไม่ตัดสินใจนาทีชีวิตอันนั้น คือผลักปุ๊บรถไฟมาเลย นะ ฮะ เฉียดฉิว Oh my God

จะไปดูล้อรถไฟเขาบอกอย่างนี้

ยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ วินาที
รถไฟมา
วินาทีความตายมันเกิดขึ้นได้จริง

วันนี้มีการพูดถึงในสถานีฮีโร่คนนี้นะครับคือ
ซึ่งเป็นนายสถานีประจำสถานีรถไฟราชบุรี
และเป็นบุคคลที่ช่วยชายรายนั้น

ทั้งคู่เรียกได้ว่ารอดนาที

วินาทีในความตายรอดมาได้อันตราย

ถานีประจำสถานีรถไฟราชบุรีก็เปิดเผยว่า
เหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปเกิดขึ้นเมื่อประมาณหกโมงเย็นหรือสิบแปดนาฬิกา

เป็นเวลาที่รถไฟด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ด
กรุงเทพประดังเบซากำลังแล่นเข้าสู่ชาญชาลา
เพื่อจอดเทียบท่าเพื่อรับผู้โดยสารโดยขณะนั้นมีรถขบวนสี่สิบของสุราษฎร์ธานีกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็คือหมายถึงมีสอง สอง สอง สองชานชาลาเลยนะฮะเพื่อหลีกทางให้รถไฟเนี่ยวิ่งไปก่อนขณะนั้นตนกำลังให้
สัญญาณคือจะต้องให้สัญญาณให้เข้าคันเนี่ยเอออยู่อยู่ก็มีชายสูงวัยเนี่ย
ลุกขึ้นจากเก้าอี้ที่นั่งพักผู้โดยสาร

ลงไปยืนอยู่กลางรางรถไฟ คุณ นั่น นะฮะ
จังหวะนั้นตนได้ตะโกน
ได้ตะโกนให้สัญญาณแล้วบอกให้ชายคนดังกล่าวเนี่ย

แต่ชายคนดังเก่าก็ไม่หลบงงก็ไม่ยอมหลบ
รถไฟมันเป็นความเร็วพิเศษ
ถูกต้องไหมฮะกำลังมาอย่างแบบด้วยความรวดเร็ว
ขบวนรถไฟดังกล่าพยายามส่งเสียงสัญญาณ
เตือนเป็นจังหวะแต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่ยอมหลบหลีกไป อ่า
ในใจตอนนั้นคิดว่าเออเราต้องช่วยเขาให้ได้

ก่อนจะลงไปกระชั้นชิดตัวผู้ชายคนนั้น
แล้วก็ผลักผู้ชายคนนั้น ให้ออกจากราง

ฮะ ตนจึงได้รีบเข้าไปด้านหลัง
แล้วก็กระชาก หักแล้วก็ยังไม่ออกนะ
ก็เลยต้องไปกระชากตัวออกจากรางด้วยความเร็ว
เมื่อกี้ที่พี่เหมียวเออนับ วินาทีสี่ วินาที นับประมาณสี่ ถึงห้าครับ
คุณนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันคือสี่ ห้านาที
วินาทีนั้นคือวินาทีเป็นวินาทีตาย ถูกต้อง
ถ้าเขาเพราะเขาผลักไปแล้วรอบนึงแกไม่ออก
ต้องไปกระชาก ไปกระชากแก
ในที่สุดก็กระชากสำเร็จฮะ
ที่รถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วแล้วก็เบรกกระทันหัน
ทำให้เกิดกลิ่นไหม้เลยนะคุณแล้วก็การเสียดสีครั้งนี้
ได้อย่างปลอดภัยเนี่ยตนได้รับบาดเจ็บ

จากการโดนรถไฟเฉียว

แต่ทางเจ้าหน้าที่รอปภประจำสถานีรถไฟราชบุรีเนี่ย
ก็ยืนคุมตัวชายคนดังกล่าว
ไว้เมื่อรถไฟเนี่ยออกจากสถานีแล้วก็รีบนำตัวเฮ้ยเป็นอะไร

แต่จากการสอบสวนชายรายดังกล่าวเนี่ย
พูดจาวกไปวนมาพูดจาวกไปวนมา

โดยให้การว่ามาส่งญาติ
แล้วก็จำไม่ได้ว่าส่งขึ้นขบวนไหน
สาเหตุที่ลงไปกลางรถไฟก็เพราะอยากดูรถไฟแบบใกล้

อยากดูรถไฟแบบใกล้

คุณรีบไปไหนก็ได้คุณรีบไปเลยครับไปไหนก็ได้ครับ

ผมไม่ได้รายงานข่าวเนี่ยเพราะคุยกับคุณเนี่ย

พอแล้ว นางมีแฟนแน่ๆ ทำไม นางสวย ไม่ต้อง ติดตาม สวยมาก

หน้าเนอร์เข้ารูปหุ่น นางหลวยขึ้นนางหลวยอะ

ช่วงหน้า ช่วงหน้าดวงไฟประหลาดมาอีกแต่บุ๋มกำลังจะไปนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยหายวับเข้าเสาไปเลยครับคุณผู้ชม
ช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ

ซึ่งถ้าสมมุติจะพูดถึงภาพดวงไฟประหลาด

กระสือกระหังกระสือกระหัง

ปอบ ปอบ เออ อือฮึ ปอบมีดวงเหรอ ปอบ

แมวโพงเป็นไงวะ แมวโพงคุณแม่ เมื่อก่อนมีข่าว

มีผีมาบรอง อุ้ยเหมือนฝรั่งเศส

มาบล็อกก็คือครึ่งคนครึ่งม้า
ที่ไหนครึ่งโค้งที่มา ก็คือเซ็นทอร์แหละ

เขาบอกว่าชอบอยู่แถวแบบซอยเล็กหลืบ
เหรอครึ่งคนครึ่งม้า ครึ่งคนครึ่งม้า ก็เขา มีจริงๆเหรอ

หลังจากกล้องวงจรปิดครับ
ภาพดวงไฟประหลาดมีขนาดใหญ่

เท่ากำมือลอยไปลอยคุณดูนู่น
ลอยไปลอยมาอยู่บริเวณร้านค้าริมถนน
จึงเปิดหน้าต่างออกมาดูแล้วก็พบว่า
ดวงไฟนั่นหายวับเข้าไปอยู่ในเสาไม้สะเดา

ซึ่งเสาไม้สะดาวเนี่ยมีขนาดกว้าง สี่จุดห้า นิ้ว
ส่วนสูงเนี่ย สองจุดห้า เมตร
ชาวบ้านได้ทราบข่าวแห่ขอหวยเด็ดถูกติดต่อกันมาแล้วสี่งวดคุณ

งวดเขาบอกไฟดูสินั่นคือร้านค้าไม่ใช่สารเจ้านะคะ

อันนั้นคือคนเขาบอกว่าคนถูกหวยกันมาตลอด

บุภเพน่าจะทำอีกรอบนะชุดไทยจะได้มีประโยชน์

ถูกเขาก็ไม่รู้ว่าหญิงหรือชายไง
นางมาเรียมสมบูรณ์อายุห้าสิบสองปีเนี่ยเออ
นางเป็นแม่ค้าต้มไส้เนื้อ
นะฮะเล่าให้ฟังว่าตนเองแล้วก็เพื่อนแม่ค้าด้วยกันเนี่ย
ได้มาเช่าเพลิงขายของที่มีความยาวจริงเนี่ยเออ
ความกว้างแปดเมตรยาวสิบหกเมตร

โดยเป็นแบ่งเป็นล็อกก็คือแบ่งเป็นขายอาหารตามสั่ง
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ถูกโดยทางเจ้าของนะฮะได้ปลูกบ้านอยู่อยู่กับติดกับร้านค้าเนี่ย ไม้สะดาว
พร้อมกับทำการติดกล้องวงจรปิดเปิดดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบ
เนื่องจากไม่มีประตูไงไม่มีประตูเปิดปิดไง ร้านค้าก็แบบเปิดแบบโล่ง
เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาทางเจ้าของร้านเนี่ยได้ตรวจดูกล้องวงจรปิด
พบว่ามีดวงไฟประหลาดมีขนาดเท่ากับกำปั้นมือ
ร่องลอยไปร่องลอยมาโดยรอบนะฮะ
ทีแรกทางเจ้าของที่ที่ให้เช่าเนี่ยนะฮะที่ร้านทำร้านค้าก็คิดว่าเอ๊ะภาพดวงไฟจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คิดว่าเป็นคนร้ายที่ย่องเข้ามาขโมยข้าวของของพ่อค้าแม่ค้า
บริเวณเพลิงร้านค้าเนี่ยแต่เมื่อเปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่างดูปุ๊บนางเห็นกล้องวงจรปิดใช่ไหมนางเปิดหน้าต่างปุ๊บ
พบว่าดวงไฟอะ เป็นดวงไฟประหลาดแล้วก็ได้ลอยหายวับ เข้าไปกับเสาไม้สะเดา

นะฮะที่อยู่บริเวณร้านค้าเนี่ยแต่เมื่อเรื่องดวงไฟประหลาด
โอ้โหตาย
คนแห่มาแม่ค้านี่อู้เอาแล้วเว้ยวันนี้กูรวยแล้วเว้ย

ไม่ใช่ค่ะชุดไทยแป้งเอ่ยทูบเอ่ยเทียน

แต่แอนเย็นชาวบ้านจะมาแอ๊บก่อน
แม้มากินข้าวก่อนมาอุดหนุนก่อน
มาอุดหนุนก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวสักพัก

เพราะว่าใครจะได้แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ
เขาก็เลยส่องไปส่องมา
ปรากฏว่าคนที่ส่องไปส่องมาเนี่ย

ถูกหวยติดต่อกันมาแล้วสี่งวด
ดูจากจำนวนชุดไทยนะฮะ สุดยอด สี่งวดเอาใหญ่เลยคราวนี้พ่อค้าแม่ค้าเจ้าของบ้าน
ชาวบ้านที่รู้กับชุดไทยสบายเฉียงเธอ
ชุดไทยสบายเฉียงอาหารคาวหวาน

หนูก็เก็บไว้สิคุณแม่ ไปบอกใครหมดล่ะ เขาก็ไม่ได้บอก
อยู่ที่ไหน ถ้าหนูบอกหมดหนูก็หนูก็ไปหลังคนอื่นสิคะหนูทำรายการสดทุกวันน่ะ กลับไปรอไปเสาร์อาทิตย์นี้ เราไปก่อน
แองจี้รู้ใช่ไหม โอเคโอเค รู้ รอเสาร์อาทิตย์นี้ก่อนแล้วค่อยบอก
ไม่น่า เออชาวบ้านไปขูดชาวบ้านไปไปขูดเอาแป้งไปโรยแล้ว อีแหวง
มันเหลืออีกหลายวันคุณแม่เพราะหวยออกวันเสาร์

ถั่วไว้ก่อน ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ ว่าอยู่ที่ไหน แต่ เขาสี่ สี่งวดแล้ว

แต่อันนี้เด็ดกว่าตอนนี้เขาบอกคนที่มูยิ่งกว่าประเทศไทยเนี่ย
คือประเทศมาเลเซีย มาเลเซีย ครับผม ยิ่งกว่าจีนอีกนะคะณ จุด นี้ ไปดูไอ้ ไข่ สิ
อย่างที่น้องมดดำบอกเลย เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเล เท่าไหร่ก็หมด
จังหวัดยะลานะฮะได้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ย
เดินทางลงเรือมาเพื่อข้ามไปยังเ กาะ ทวดยากนะ เนี่ย
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน

จะให้โชคและความร่ำรวยกับผู้ที่มากราบไหว้นั่นเอง
ขณะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชาวมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ส่วนใหญ่
จะติดต่อผ่านไกด์แล้วก็เจาะจงเป้าหมายเดินทางมาที่เกาะทวดเท่านั้นครับ
โดยจะเดินทางออกจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลา
เพื่อไปชมทะเลหมอกที่ไอเยเวงนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปยังท่าเรือบ้านตาพยาวนะครับผม

แล้วก็จะลงเรือนำเที่ยวของชาวบ้านเนี่ย
และผู้ประกอบการเพื่อเดินทางไปยังเกาะทวด
อยู่กลางน้ำเขื่อนบางลานั่นเองหรือทะเลสาบบาลาฮาลา

ด้วยเรือหางยาวเนี่ยประมาณ สิบห้า นาทีก็จะถึงเกาะทวดนะครับ
สำหรับเกาะทวดแห่งนี้เนี่ยเป็นเกาะที่โผล่พ้นน้ำ
มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอธานโต
จังหวัดยะลาอยู่ประจำการที่นั่นครับ

ซึ่งเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทวดบูเกี๊ยชื่นชอบ
พร้อมทั้งจุดทูบเทียนไหว้ขอพร

นายเอกสิทธิ์นะครับผู้ประกอบการนำเที่ยว

ถูกต้องฮะอันนี้เอาไก่มานะครับผมบูชา

ถูกต้องเปิดเผยว่าชาวบ้านเชื่อว่าทวดบูเกี๊ยะเนี่ย
อาศัยอยู่ที่นี่แห่งนี้มานาน
มีนักท่องเที่ยวมาไหว้ขอพรแล้วก็ได้โชคลาภการขอพร
หลายคนเนี่ยกลับไปก็ได้แบบติดต่อกันหลายครั้งเลย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นโชคเป็นโชคทาง
เขาเรียกว่าเป็นทั่วเป็นทางด้านความเชื่อ
เป็นโชคลาภทางด้านความเชื่อนั่นเอง
นะครับผมก็จะเป็นสารที่โผล่พ้น
นี่เราไม่รู้เรื่องเลยนะว่าที่ยาลามีอันนี้เนอะ
ผมก็เพิ่งทราบนะฮะทราบแต่แม่ลิ้มกอเหนีย
อันนั้นในปัตตานี หรือเปล่า
ปู่ทวดปัตตานีจ้ะวัดช้างให้

เขาบอกว่าสิงคโปร์ไปรายงานข่าวประเทศเกาหลี
ว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการลดปริมาณขยะ

เก็บเงินอ๋อเหรอเออกิน

ถ้าแบบว่าซื้อมาเยอะเกินไปจนเอามาทิ้งเนี่ย
เขามองว่าประชาชนเกิดความตระหนักในปริมาณอาหารที่กินเนี่ย
มันจะได้เป็นแล้วค่าใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยนะฮะ

มาตรการการจำแนกขยะแต่ละครัวเรือนนั้น

อันนั้นอีกประเทศหนึ่งสิมันไม่ใช่เกาหลีดิ

คัดเศษคัดขยะเพื่อหาเศษอาหาร

ประเทศเขาก็จะไม่มีรถเก็บขยะถูกไหม

เขาก็มาเก็บในเก็บถังเนี่ยเขาเก็บที่ถังเขาไม่ได้
ก็บจำตามบ้านแบบเรานะ จิตใต้สำนึกของ
เราของของเขาอะเขาไม่ได้แบบว่า กรุงเทพมหานครมันจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ เฮ้ยเขาบอกวันนี้เขาทำมาหกปีแล้วนะ

รู้จักการที่ไม่ซื้ออะไรมากเกินไป

ซื้อเฉพาะที่กินหรือไม่ก็เศษอาหารก็อาจจะแบบว่า ให้เหลือน้อยที่สุด เออเศษอาหาร

ซึ่งวันนี้เอาจริงนะถ้าสมมุติคนเรามันเหลือเศษอาหารทุกวันทุกวันอะ
มันจะมีเครื่องเครื่องหนึ่งที่แบบว่าเศษอาหาร
มาทำปุ๋ย ปุ๋ยภายในยี่สิบนาที ในบ้านเลยนะ

มันเป็นแบบว่ามันนวัตกรรมใหม่ที่เขาบอกว่ามันดีที่สุด

เอาไว้ใส่ปุ๋ยในกระถางในบ้านในบ้านอะไรอย่างนี้ได้

ทุกบ้านมัน มีอาหารเหลือ อยู่แล้วออกมาเป็นดำๆใช่ไหม

ไม่ที่ผมดูข้างล่างมันจะเป็นแบบดำเหมือนปุ๋ยเลย
มันจะย่อยลงไปแล้วก็ไม่มีกลิ่นแล้ว

เอาละลิซ่าแบ็คพิ้ง
จากเด็กธรรมดาธรรมดาจนวันนี้เป็นผู้ที่มีบุคคล

วันนี้ไอจีนางเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
ล้านไปแล้วนะถูกต้องครับระยะเวลาไม่ถึงปีเนาะแองจี้เนาะ

เหรอเหรอ
อะลิซ่าแบ็คพิงเราต้องยอมรับประสบ

ไอ้กึ้งบอกว่าอะไรวะมดดำบัตรคอนเสิร์ตอื่น

บ้าผู้บริหารก็ต้องมีกำไว้ในมือสิบใบ

คนที่อยากจะได้บัตรแบ็คพิ้งเนี่ยคืออีก

ก็อยู่แถวอย่างโพลิพัฒน์อยู่แถวเมืองทองนะคุณแม่

เฮ้ยสองคนที่แบบว่านางประกวดด้วยกันมาอย่างเช่น

ตามล่าฝันประกวดเขาก็ประกวดกันมาตลอด ครับ
ในที่สุดเนี่ยวันนี้เป็นไอดอลสาวที่โด่งดังไปทั่วโลกจริง
แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพล อิทธิพล
ในโลกออนไลน์ในโลกของแบบว่าในเอเชียพี่
ถือว่าเป็นลิซ่าเป็นสาวไทยหนึ่งเดียว
บอกเลยว่ายิ่งโต๊ะคนเราดูไว้เนี่ยเวลาออร่ามันจับเนี่ย

กลายเป็นแบบว่าขวัญใจของแฟนทั่วโลกไปแล้ว
ทำให้ยอดฟอโร่ในไอจีของนางตอนนี้นะ
เพิ่งเปิดได้ครึ่งปียี่สิบล้านแล้วฮะ
คนระดับโลกติดตามนางเพียบ

อยู่ค่ายเดียวกับวิกแบงไง เฮ้ยอยู่ วาย จี
ล่าสุดลิซ่าเนี่ยทำลายสถิติ

ก็คือสมมุติถ้าเกิดเป็นเน็ตไอดอลหรือคนดัง

กว่า ยี่สิบ ล้าน คน ยี่สิบ ล้านคนนี่คือ

แต่เขาอย่าลืมว่าเขาเพิ่งเล่นได้ห้าเดือนถูก

มีคนอยากจะตามเขาเนี่ยเยอะที่สุด

คนแรกที่มียอดคุณอ้ำพัชราภาตอนนี้คือ

แต่อันนี้นางไปยี่สิบล้าน

นี่ยี่สิบล้านเหรอมาดอนน่าสิบสามล้าน
แต่เลขมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่ามันจะแบบเฉือนกันแบบเล็กน้อย
น้อยสิสิบสามก็น้อยอย่างเซเลน่าโกเมสเมื่อกี้ร้อยสามสิบกว่าล้านนะ
นางคนก็ยังแบบเป็นแฟนคลับแมวเหมียวนางเลยนะ

ซึ่งนางเขาบอกบางทีนางก็แอบกลับมาเมืองไทยนะ

มีคนแบบว่าคนที่บุรีรำเห็นนางแบบเขาบอกว่า

อ๋อนางเรียนบุรีรำมาตลอดเลยเหรอ?
ใช่เพราะว่าเป็นสาวบุรีรำนะ

นะครับผมนะฮะเออถ้าแอบมานี่มีช็อกเหมือนกันนะ

เห็นพี่บางทีเขาบอกว่าพวกเด็กบุรีรำเห็นว่า
นางกลับมานางก็ทำใช้ชีวิตแบบปกติ

เหมือนแบบว่าเด็กที่เคยโตมาในบุรีรำ

เอามาถึงเรื่องราวของคุณป๊อก

ใช้รูปลูกแฝดขายของนะฮะ
ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
นะครับผมต้องออกมาเตือนแฟนๆนะ

สามีคุณมากกี้นะครับหลังจาก

แล้วก็น้องมีย่าไปสร้างไอจีครับ

แถมยังอ้างว่าเป็นแฟนเพจออฟฟิเชียลด้วย

ซึ่งสร้างความเข้าใจผิดให้กับแฟนคลับหลายคนเป็นอย่างมาก
โดยงานนี้เนี่ยหนุ่มป๊อกจะขอใช้พื้นที่

แล้วก็เคลียร์ความเข้าใจผิดให้กับแฟนแล้ว
เจ้าตัวก็ย้ำทิ้งยังย้ำทิ้งท้ายด้วยว่า
การกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ไม่น่ารักเอาซะเลย
ส่งไปเตือนแล้วอ่านแล้วก็นิ่งเฉยไม่น่ารักเลยนะครับ
นั่นแหละบางทีก็เกินไปนะ หาผลประโยชน์ไงตรงนี้
ตอนนี้นะฮะอะข่าวฉันไม่ทันอีกแล้วนี่ บุ๋มบุ๋มลุกไปแล้วฉันก็ยังอ่านข่าวฉันไม่ได้ อะช่วงหน้าก็ได้ช่วงหน้ามาอัปเดต เน็ตไอดอลคนใหม่ เน็ตไอดอลคนใหม่ อะไรนะฮะเดี๋ยวผมไปเคลียร์บุ๋มก่อนดีกว่าเนี่ย พังทั้งวันเลยวันนี้นะฮะเพราะบุ๋มคนเดียว ครับ
โปรดทราบซิลเก้าอี้รองประธานสภา

คว่ำ คนที่กรี๊ดเอ้ยคนที่ อะไรอะ
ดีใจยิ่งกว่าคุณพ่อมดดำคุณสุชาติตันเจริญก็น่าจะได้
แก่คุณลูกมดดำคนนี้ คชาภาตันเจริญ เพราะว่าใครๆก็รู้ว่ามดดำเป็นลูกกตัญญู เฮ้ย
ยิ่งกว่าชวนป่วยปีแปด ถึงแม้จะประกาศชัดว่าเรื่องการเมืองเธอเองเนี่ย จริงเหรอ
จะอยู่คนละมุมกับคุณพ่อนะครับนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคุณป่าสุชาติของเราแต่งตัวหล่อเฟี้ยวนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าไม่ไว้วางใจใครนอกจากสไตลิสต์ส่วนตัว ก็คือคุณลูกมดดำค่ะ

คนนี้คนเดียวเท่านั้นโดยเฉพาะช่วงวันประชุมสภาค่ะคุณขา
คะแนนที่เฉือนมาอาจเพราะหล่อทิ่มตาก็เป็นได้

จี้ส่ง นี่นี่ล่าสุดยัง

แม่หนูไม่ได้ไฮโซ ใช่นะโอ้แต่
ประกาศข่าวดีไปแล้วว่าจะมีน้องให้ดีแลนด์ได้อีกไม่นาน
ล่าสุดก็อัปเดตว่าตั้งคันได้เจ็ดเดือนแล้วครับ

ควงสามีและลูกชายคนโต

โอ้ยเหมือนลงทุนเหมือนลงพุงครอบครัวนะหันสามจะเสียงหัวเราะ

จะมาแบบว่ามาใส่แบบฟูฟ่องไม่ใช่ฤดีนะคะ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

นี่ฉันมาทันนะ จัดจัดรายการที่โพลิพัทไงแองจี้ทำไมไม่ไปเหรอ?

เจอกันพรุ่งนี้ครับวันนี้เราไปกันก่อนสวัสดี